เขาบอกหนักแล้วหนักอีก

ว่าที่นายกรัฐมนตรี
วันนี้คุณพิธาไปจังหวัดภูเก็ตนะ
ใช่เดินสายขอบคุณใช่ไหมคะ
ภูเก็ตนี่พักเก้าไกลก็กวาดที่นั่งสอสอ
ยกจังหวัดนะฮะใช่ค่ะอ่า

ใส่เสื้อผ้ามัดย้อมไปเลยนะฮะ

ช่วยใส่เสื้อผ้ามัดย้อมหน่อยได้ไหมอ่า

จังหวัดภูเก็ตนี้ก้าวไกลได้สอสอยกจังหวัดนะฮะ
ก็เลยต้องมาขอบคุณชาวจังหวัดภูเก็ตหน่อยนะครับ

ก้าวไกลนี่กวาดหมดเลยนะครับ
นี่ฮะมาที่สนามฟุตบอลที่ว่าการอำเภอกระทู้นะครับ

แฟนคลับด้อมส้มกองเชียร์มากันเต็มเลยนะฮะ
คนที่เคยขับเคลื่อนเรื่องสุราก้าวหน้า
ฐานะหัวหน้าพักการเมืองและฐานะว่าที่นายกรัฐมนตรีคนต่อไป

คุณพิทายังยืนยันฐานะนี้อยู่
จากนั้นก็ไปพบปะกับกลุ่มภาคธุรกิจการท่องเที่ยวของจังหวัดภูเก็ตนะครับ
เห็นไหมฮะอ่านี่ครับท่านผู้ชมครับ
ไม่เด็ดไม่รู้ก็แค่ส้มยกจังหวัด

พวกเราร่วมมือกัน เสียงแหบ
เสียงแห้งนะนี่ ใช่ค่ะก็แหมเดิน

ก็เหนื่อยอะใช่ไหมประชุมว่าที่
พรรคร่วมด้วยอะไรด้วยหลายอย่างนะครับ เอ๊ะแล้วความ ใช่ค่ะ

เรื่องของที่ถูกร้องกรณีถือหุ้นสื่อใช่ไหมคะ
หุ้นสื่อที่บรรดานักร้องทั้งหลายไปร้องเอาไว้ที่กรกต.
กตมีมติเอกฉันแล้วค่ะว่าว่า
ไม่รับสามคำร้องกรณีคุณพิธาถือหุ้นไอทีวี
ว่าขาดคุณสมบัติหรือขัดคุณสมบัติลงสมัคร
เพราะคำร้องยื่นเกินเวลาค่ะ
เกินเวลาที่จะไปจะไป

จากเหตุรู้อยู่แล้วว่าไม่มีสิทธิ์สมัครแต่ยังฝ่าฝืน
และจะตั้งคณะกรรมการสืบสวนไต่สวน
คือคือตรงนี้เนี่ยนั่นหมายความว่าที่บรรดาผู้ที่ไปร้อง
คนแรกเลยคือคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะไปร้องเรื่องนี้เอาไว้เนี่ย
มันเกินเงื่อนไขของการที่จะไปยับยั้งไม่ให้เขา ลงสมัครเลือกตั้ง
หรือไม่ให้มีการลงคะแนนให้กับว่าที่ให้กับผู้สมัครสอสอคนนี้แล้ว
แต่กรกตบอกว่ามันไปเข้าข่ายอีกเรื่องหนึ่ง นั่นก็คือ
คนคนนั้นเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าตัวเองเนี่ยมีปัญหาตรงนี้อยู่
หรืออาจจะขาดคุณสมบัติตรงนี้อยู่แล้วไปฝ่าฝืนสมัครลงสอสอ
ฟังแล้วหวั่นใจไหมคะ มันยังไงเนี่ย ฟังจากรายงานก่อนนะแล้ว
ว่ารายงานฟังแล้วเอ๊ะเดี๋ยวคุณผู้ชมจะงงเดี๋ยวพี่อุ๋ยสรุปอีกทีนะ ครับ
รายงานการประชุมกรกตวันนี้ค่ะมติเป็นเอกฉันหกเสียง
ไม่รับสามคำร้องเรื่องการถือหุ้นสื่อเพราะยื่นคำร้องเกินระยะเวลา
แต่ คำร้องนี้มีรายละเอียดเกี่ยวกับข้อเท็จจริงและพฤติการ
มีหลักฐานพอสมควรและมีข้อมูลเพียงพอที่จะสืบสวนไต่สวนต่อไปว่า
นายพิธาเนี่ยรู้อยู่แล้วว่าตัวเองไม่มีสิทธิ์ลงสมัครสอสอ
แต่ยังมาลงสมัครนี่ถือว่าเข้าข่ายฝ่าฝืนมาตราสี่สิบสองวักสาม
และมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ของพรปว่าด้วยการเลือกตั้งสส กกต.
จึงเห็นควรพิจารณาสั่งให้ดำเนินการไต่สวน
เป็นกรณีที่มีเหตุอันควรสงสัยหรือความปรากฏ
โดยคณะกรรมการสืบสวนไต่สวนที่ได้รับแต่งตั้ง

ปรับตั้งแต่ สองหมื่นถึงสองแสนบาท
สารตัดสิทธิ์ทางการเมืองยี่สิบปี
ทีนี้ เมื่อเช้า

คุณอิทธิพรบุญประคองประธานกรกตก็บอกว่า
ประเด็นเรื่องการนับคะแนนใหม่ สี่สิบเจ็ด หน่วยใน สิบหก จังหวัด

เพราะว่าคนตกใจกันมาก สี่สิบเจ็ด หน่วยมันฟังดูเยอะ

กรกตอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานค่ะ
ไม่เกี่ยวว่าจะทำให้การรับรองผลสอสอล่าช้าหรอก
เพราะรับรองก่อนแล้วสอบสวนทีหลังก็ได้
เพราะฉะนั้นพูดไม่ได้ว่าต้องแขวนนายพิธาไว้ก่อนหรือเปล่า
เพราะมันยังไม่เข้าสู่จุดที่ว่าจะรับหรือไม่รับคำร้อง
ถ้ารับกระบวนการสอบสวนก็ต้องใช้เวลาอยู่บ้าง
ไม่มีประเด็นอะไรต้องมาขวางการประกาศผลรับรอง
ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณพิธาด้วย